หลังจากที่ประชุมร่วมกับอายการนานกว่า สาม ชั่วโมง
จะให้เวลาพระธรรมชโยมอบตัว
ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ
และไม่มีความจำเป็นต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาที่วัดพระธรรมกาย
ขณะที่วันนี้พระพุทธอิสระก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือ
เนื่องจากเกรงว่าจะหลบหนีออกนอกประเทศครับ

รวมถึงลูกค้าสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์

ให้อายัดทรัพย์ของพระธรรมชโยและวัดธรรมกาย
ภายหลังกลุ่มลูกศิษย์มีความพยายามในการล่ารายชื่อ

ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา

เกรงว่าพระธรรมชายโยจะหลบหนีออกนอกประเทศ
ขณะที่อาการป่วยของพระธรรมชโยนั้น
พระพุทธอิสระเชื่อว่าอาภาษณ์จริง
แต่ไม่เชื่อเรื่องอาการบวมที่ขาข้างซ้าย
พร้อมต้องข้อสังเกตว่าการที่วัดพระธรรมกาย
เผยแพร่ภาพการรักษาของพระธรรมชโยต่อสื่อมวลชน
เหตุใดจึงไม่เปิดผ้าให้เห็นขาทั้งสองข้าง
แต่กลับเปิดให้เห็นเพียงข้างเดียว
เชื่อว่าทั้งหมดไม่น่าจะเป็นความจริง
น่ะเชื่อเพราะเขารู้ว่าเขาป่วยมานานแล้ว แต่ถึงขนาดเน่าประมาณนั้นเนี่ยไม่เชื่อไม่รู้ไปเอาขาใครไปยัดให้หรือทำหุ่นมาวางไว้หรือเปล่าแล้วผ้าห่มคลุม ด้านพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์

ซึ่งประชุมร่วมระหว่างกรมสอบสวนคดีพิเศษ

ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เท่านั้น

พร้อมดำเนินการขั้นเด็ดขาด

ที่ต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาที่วัดพระธรรมกาย
เนื่องจากเลยขั้นตอนดังกล่าวมาแล้ว

สามารถเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาได้
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ยังยืนยันในวันที่ ยี่สิบหก
เนื่องจากว่า ศาลอาญาได้ออก หมายจับ เรียบร้อยแล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนดำเนินการต่อไปของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็คือยึดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

ข้อ แปดสิบสี่ นะครับ ก็คือ จะต้อง ดำเนินการตามนั้น
ของโรงพยาบาลค่ายพานุรังศรีจังหวัดราชบุรี
ว่าเหตุใดถึงออกใบดังกล่าวแต่ไม่มีการรักษา
รวมถึงตรวจสอบการเผยแพร่ข้อความของทางวัดพระธรรมกาย
ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สอง สัปดาห์จะมีความชัดเจน
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในส่วนของวัดพระธรรมกาย
วันนี้มีกำหนดไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

โดยทั้งหมดนั้นอ้างว่าเอกสารไม่เรียบร้อย
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน